มาดูที่เรื่องของชีวิตคนเรามันต้องอยู่ด้วยความฝันแล้วก็ความหวัง
มีงวดหน้างวดนี้เสมออะไรแบบนี้

เพื่อให้คุณผู้ชมจิตใจกระชุ่มกระชวยขึ้นมาบ้าง

กันหน่อยแต่ละพื้นที่เขาไปไหว้อะไรกันแล้วเขาได้อะไรกัน
ชาวบ้านเขาบอกมาแบบนี้นะฮะ
ผมเริ่มพาไปดูที่วัดไทยสามัคคีหมู่เก้าตำบลแม่กาสาม

ก็มีพระเจ้าทันใจรัตนมุงเมืองนะฮะ
ที่คนทั้งชาวไทยเองคนพม่าเองเคารพสัทธานับถือครับ
เมื่อวานนี้ท่านผู้ว่าตากนายอัฐศิษย์สัมพันธรัฐนะฮะ
เดินทางไปประกอบพิธีเป็นการเปิดงานบวรออนทัวร์ครับนะฮะ
ซึ่งบรรยากาศก็คึกคักนะคนไปเยอะนะ
ขณะที่มีคนในคณะท่านผู้ว่าเองไปรูปคำต้นตะเคียน
แล้วจู่ก็ร้องขึ้นมาเห็นเป็นเลขซะอย่างนั้น
ร้องขึ้นมาเองอะอ้าวสี่แปดอ้าวหกเก้าอย่างเงี้ยเหรอเออจู่ก็ร้องขึ้นมา
งงว่าทำไมจู่ไปคำแล้วก็ร้องขึ้นมาบอกแบบนี้
เอาไม่รู้ยังไงท่านผู้ว่าไปแล้วชาวบ้านก็เห็นว่าเออก็ผู้ว่าไปพอดี
ก็คงจะให้โชคซะมั้งอย่างนี้นะ อ้าว
ไปต่อที่ศาลแม่ตะเคียนแม่ย่าโอรสแม่พันวิไล
จุดนี้ปู่เริงร่างทรงชื่อดังเข้าไปทำพิธีขอเลขเด็ด
นี่วิธีการก็คืออยากให้ชัดไงก็เลยเลือกเทียนสีแดง
ทำพิธีไปก็หยดลงไปในขันน้ำมนต์นะคะ
เขาบอกว่าไม่ต้องส่องเพราะยืนไกลก็เห็นนะคะ
ขออภัยนะคะอ่านเลยแล้วกันเนอะแปดเจ็ดเก้า

สองห้าสี่เขาบอก โอ้นี่เหรอโอ้นี่ไงมันก็ชัดอยู่เด้อ

บอกมาบอกว่าคุณโรสลินอ่านช้าหน่อย

พาไปสุรินถิ่นเมืองช้าง

แต่อย่าเอาไม้แห่รูนะ เพราะมันไม่มีรูให้แหย่

คุณเขาไปกันเยอะมาก
งวดที่แล้วก็ได้ก็โดนกันนะคะ

ความหวังมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะนั่นอะ
โรยแป้งลงไปนะคะแป้งสีขาว

จะเจอเลขก่อนหรือว่ามือจะถลอกก่อนเนี่ยนะคะ
แต่ถูไปถูมาถามว่าได้ไหมล่ะ

เอ๊ะแต่ก่อนที่จะเอาไปเลขนะ

ไม่พูดไม่จาลูบไปที่ต้นตะเคียน

หยิบโทรศัพท์มาถ่ายมาถ่าย
ตรงที่ตัวเองเนี่ยโรยแป้งลงไปเนี่ยผู้หญิงคนนี้ค่ะ อืม
เธอได้เลขด้วยนะอย่าว่าอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นไป
บอกว่าเห็นสามตัวตรงสีแดงด้วย
ในขณะที่แป้งสีขาวเห็นสามตัวตรงสีแดง
ชัดไหมเรียนอ่านเร็วไปไหมนั่นแหละ
แล้วคุณป้าคุณป้าขันนี่อีกคนนึงแล้วนะอายุหกสิบสามปี
แกก็รูปคลำรูปคลำแบบนั้นแกถูนานมากนะ
ตะโกนออกมาเลยเฮ้ยเจอแล้วได้แล้ว

มันก็ไม่เหมือนกันเลยเนาะ แต่ละคนเขาก็มีความเห็น
จินตนาการก็ไม่เหมือนกันนะฮะ
เราไปดูกันต่อครับที่ศาลเจ้าย่าตะเคียนทอง
วังจำป่าเฮียนะฮะตำบลอ่อนใต้อำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่

คือเขาก็ไปกันหลายพื้นที่แหละใครสะดวกที่ไหนก็ไปกันนะ
คนนี้ก็ไปจุดทูบจุดเทียนบอกกล่าวบนบานสารเก่า
บางคนได้แหมผมเลขนี้ผมอ่านหลายวันแล้วนะ
ยังไงหลายที่ทำไมมันตรงกัน
คนนี้เขาไปเสี่ยงเขาได้สองกับแปดมา
เลขนี้ใช่ เออบางคนก็เป็นหนึ่งกับนี่เห็นไหม
คำทำนายว่ายังไงก็ไม่ทราบแต่ก็เอาไปซื้อลอตเตอรี่ดีกว่า

เซียมซีแห่งรักทักทำนายว่า

พอพูดถึงความรักไปไม่ถูกเลยนะคุณสุภาษาเนี่ย เอาไปต่อที่วัดโพทองค่ะ
ตำบลเนินมะกอกอำเภอบางมูนาคเนาะที่พิจิตรค่ะ
บอกว่าชาวบ้านไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่เท่านั้น
มาจากทางไกลก็มีมาดูต้นโพมาดูของสวยงามกันหน่อย
เพราะว่าต้นโพนี้สวยเหลือเกินสูงสองเมตรอายุสิบสี่ปี
ผลิใบเป็นสีชมพูแบบนี้สวยเนอะสวยสวยเชียวแต่ไม่รู้ให้เลขเด็ดหรือเปล่า
ฟังต่อนะคะเขาบอกว่าก็พอไปถึงเนี่ยเห็นความสวยงาม
ดูใบแล้วก็ส่องมุมอื่นด้วยเผื่อจะมีอะไรปรากฏโดดเด้งออกมานะคะ

โอ๊ย ทำไม ยากจัง
เอาเป็นว่าส่วนใหญ่เขาบอกว่าเห็นสี่บ้างเจ็ดบ้าง
ทำบุญกันไปก็รับเลขกลับบ้านกันไปแล้วก็ได้ภาพสวยแต่สวยจริงค่ะ
สวยจริงสวยจริงสวยจริง สวย
ไปที่พยาวชาวพยาวบอกว่าไปที่นี่ไม่ผิดหวังนะคุณ

นี่ชาวบ้านพาไปกันเยอะมากเลย

เรืองหรือต้นพึ่งโบราณอายุกว่าห้าร้อยปี
ไหนอะไหนอะไหนอะเห็นบอกว่าสิบห้าคนโอบเลยนะนี่ไงโอ้สิบห้าคนโอบ
ความสูงก็สักประมาณยี่สิบเมตรนะคะอยู่ท้ายสวนของนางสายทองอันเทิง
อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีอ้าวฉันบอกอายุด้วยอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
อยู่บ้านเลขที่สี่สิบเจ็ดหมู่สี่ตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองพยาว
เขาบอกว่าหลายงวดที่ผ่านมานะได้โดนไปจะจะเต็มเต็มเลยนะคะ
งวดนี้ก็มาอีกแล้วพอไปนะนั่นน่ะไปถูไปถ่ายตรงนั้นคุณก็ได้เหมือนกัน
ทั้งสามตัวและสองตัวถ้าไม่บอกอะจะโดนต่อว่าไหม โดนไหม
บอกซะหน่อยชาวบ้านเขาบอกมา อะสามตัวก่อนนะคะมีสองสองเจ็ดกับสองสี่
ส่วนสองตัวมีสามห้าหกแปดแล้วก็หกเก้า เห็นไหมคุณผู้ชมแต่ละที่มันไม่เหมือนกัน
แต่เห็นต้นใหญ่แบบนี้แล้วบอกอายุห้าร้อยปีอย่าลืมนะคะไปขัดถูเขาก็ต้องอนุรักษ์ไปด้วย
ถูกต้องถูกต้องนะครับปิดท้ายในช่วงนี้ด้วยที่วัดป่าตะเคียนทองทานทิพย์มงคลภาวนา
อยู่ที่หมู่สิบเอ็ดนะฮะบ้านหนองน้ำใสตำบลดอนแรดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์
เดียวกันกับที่พาไปเมื่อสักครู่แต่คนละจุดนะอำเภอเดียวกันนะฮะ
ก็มีครูนักเรียนจากโรงเรียนบ้านอีเซนะฮะนำพันกล้าไม้กว่าสองร้อยต้นไปปลูกครับ
ขณะเดียวกันก็มีชาวบ้านสามคนไปกราบไหว้บูชาต้นอินทพรรมนะฮะที่มีดอกออกมาจากโคนต้น
หลายคนไม่เคยเห็นดอกของมันนะฮะมองคล้ายนี่ทำไมมันเหมือนพญานาคล่ะ
เหมือนมาก เออ แล้วมันขดเป็นเก้ากับห้าชาวบ้านก็เห็นมันขดเป็นเก้ากับ
เราก็พยายามดูเหมือนกันนะเออมันยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ
ไม่อีกแล้วเหรอ ไปซื้อลอตเตอรี่ดีกว่า เออซื้อเลยไม่ต้องอ่านนะฮะ ทิ้งเลยใช่ไหม
นอกจากนี้ก็มีบรรดาเซียนตัวเลขรายอื่นๆนะฮะเขาก็ได้เลขจากต้นอินทผลัมแตกต่างกันไป
บางคนชั้นก็ได้ยี่สิบสามบางคนก็ยี่สิบห้าบางคนก็ห้าสิบเอ็ดบางคนก็เก้าสิบห้า
แล้วแต่คนจะมองเนอะนะฮะแตกต่างกันไปแล้วครับ
มองเห็นก็ตีไปตามสิ่งที่เห็นสิ่งที่เชื่อกันไปนะครับนะฮะ
แต่ยังไม่หมดเท่านี้ ยังไม่หมดเท่านี้เราให้คุณผู้ชมพักหายใจกันแป๊บหนึ่ง ไม่หมด
อยากจะบอกว่าเมื่อคืนนี้ฉันฝัน ฝันว่าวันนี้ต้องมาอ่านข่าว ฝันว่ายังไงฮะ โอ้ ฝันเป็นจริงซะด้วย